ลอตเตอรี่ที่คิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือญาติกันยายจี

แล้วเธอมาบอกไม่ถูกแล้วลอตเตอรี่ไปไหน

คุณผู้ชมถึงขั้นเผาพริกเผาเกลือแช่ง

โกรธสุดสุดแล้วนี่แหละครับ

อายุห้าสิบสามหลานสะพ้ายของยายจี่

ลอตเตอรี่มาที่บ้านบอกตรวจให้หน่อยสิ

เป็นลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเลข๕

มันไม่ตรงกับรางวัลอะไรเลยนะ

วันต่อมายายจีมาด่าเลย
มาด่ามาแช่งเผาพริก

ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของยายจีครับ

ลอตเตอรี่ของฉันเนี่ยมีเจ็ดใบนักข่าว

ยายมีพยานยืนยันว่าซื้อมาจริง

ใส่ถุงพลาสติกเนี่ยเหน็บไว้ข้างในด้วยนะ นี่แหละ ฉันถูกจริงๆเดี๋ยวถ้า
ฉันได้ตังค์นะใครช่วยฉันฉันให้หมดเลย
เอาไปให้เขากวดไง อ่า เอาไปให้เขากวดมาเขาก็ยึดอีกสองใบนี้ไว้
แล้วเขาก็คืนนี้ให้หมาฉีกจนขาดเห็นไหมนะ
ฉีกมันขาดเลยเนี่ยคืนนี้ให้มาไอ้ที่มันไม่ถูกก็คืนให้มา
อันนี้เก็บเงียบเลย ถ้าบอกว่าทวงนะถ้าลูกชายหรือลูกกระไพหลาน
บอกว่ามึงไม่คืนเขาแล้วอีกสองใบมึงไม่คืนเขาแล้ว
ถ้ามันคืนให้มันก็ไม่มีสิทธิ์แล้วเขาก็ซื้อไว้หวยมาไง
ถึงได้มั่นใจลูกถ้าไม่ซื้อใบหวยมาไม่รู้ อืม
ซื้อรัฐบาลมาเนี่ยถึงได้รู้ ยายมั่นใจไหมว่าจำเลขถูก
โอ้โหทำไมไม่มั่นใจอยู่ในกระเป๋า โหยแล้วไม่จะให้ลูกชายดูด้วยเนี่ย
ยายบอกฉันถูกหลานสบายบอกฉันไม่ได้เอาไปถามใครเดีย
ถามคนขายลอตเตอรี่ไหม ผู้สื่อข่าวไปหาเลยครับ
คนขายลอตเตอรี่แม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกยายจีน่ะบอกว่าหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อย
เป็นลอตเตอรี่ชุดสองฉบับนะสิบสองล้านบาทจำได้ว่าเลขศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย
ให้ยายจีไปแต่ไอ้สามตัวหน้าเนี่ยจำไม่ได้ว่าเลขอะไร
จนถึงขณะนี้ยังไม่แน่ใจว่าลอตเตอรี่สองฉบับนั้นถูกหรือเปล่า
วันที่หนึ่งต้องให้กองสลากช่วยตรวจสอบปกสลากสามเล่มนะครับ
ส่งปกสลากนะครับที่มีเลขที่เล่ม
ทั้งสามปกให้กับกองสลากและจะตรวจสอบดู
ถ้าหากในสามเล่มนี้มีเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะไขได้ทุกข้อสงสัยเลย
ว่าลอตเตอรี่ฉบับนั้นมันมีจริงหรือเปล่าถูกรางวัลที่หนึ่งไหมอ้าวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้